เอาละค่ะคุณผู้ชมมาเริ่มต้นเช้าแบบนี้
ด้วยการไปทำงานสร้างรายได้กันดีกว่า
เขาบอกว่างานนี้นะคุณคู่แข่งน้อย
คู่แข่งไม่ค่อยมีแต่ว่ารายได้ดี

เขาสามารถส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีได้แล้วหนึ่งคน
พูดแบบนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอาชีพอะไร

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะคะ

แล้วคนที่กำลังเด็ดใบไผ่เนี่ยคือนายตาดลิบยกชาวบ้านตำบลบางหมาก
ที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ
เขายึดอาชีพนี้อาชีพเก็บใบไผ่ส่งขายมานานแล้วนะ
เพราะว่าเขาจะเอาใบไผ่เนี่ยนะคนจะเอาไปห่อบะจางเอาไปห่อขนม
อาชีพนี้มา สามสิบ ปีแล้วอะ
จนสามารถส่งลูกสาวเรียนจบปริญญาตรีไปแล้วหนึ่งคน
โดยนายตาดก็เล่าให้ฟังนะบอกทุกวันเลย
ออกจากบ้านไปกับเมียเลยค่ะตั้งแต่เช้าตรู่
ออกไปตระเวนเก็บใบไผ่ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติ

เลือกใบที่เพิ่งแตกยอดใหม่
ลักษณะต้องแบบนี้เลยใช่ไหมพี่ทิศเป้
คือมันจะต้องเรียวต้องยาวต้องสมบูรณ์
ไม่มีรอยแตกลายแล้วก็นิ่มหน่อย
ความยาวที่สำคัญต้องไม่ต่ำกว่าฟุตหนึ่งไม้บรรทัดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
แล้วยิ่งช่วงนี้ช่วงนี้ฤดูฝนแบบนี้
ดีเลยเป็นช่วงของการเก็บใบไผ่
เพราะว่าใบไผ่จะแตกใบใหม่มากกว่า
แล้วบางวันได้ของแถมอีกนะคะ
นอกจากใบไผ่แล้วยังได้หน่อไม้กลับมาทำกับข้าวกินอีกด้วย

ใช่ ทีนี้พอได้ใบไผ่แล้วก็เนี่ยค่ะต้องมาจัดเรียงเป็นมัด
แล้วก็ส่งไปให้แม่ค้าทั้งในตรังพิศนุโลก
กระบี่สงขลาสุราชเยอะแยะไปหมดเลย

เขาขาย หนึ่งพัน ใบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
แล้วใบไผ่ป่าเนี่ยนะเอาไปห่อบะจาง
เอาไปห่อขนมอื่นอย่างขนมซังแบบนี้
นายตาดเขาก็บอกอีกด้วยบอกว่าแต่ละวันเนี่ยทำเงินได้เยอะนะ
ทำเงินได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทคูณสาม
ไปเดือนนึงก็สามหมื่นแล้วนะคะคุณผู้ชม
แล้วอาชีพนี้เนี่ยมีคู่แข่งน้อยเก็บใบไผ่เนี่ย
ยิ่งถ้าสมมุติเกิดว่าใบไผ่นี้เราแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยใช่ไหมพี่ทิเป้

ก็เข้าไปตามธรรมชาติแล้วก็ไปหาใบไผ่เก็บได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เอาง่ายไม่ต้องลงทุนเป็นกระตังค่ะคุณผู้ชม
ลงแต่แรงอย่างเดียว แล้วคุณพี่เขายึดอาชีพนี้มานาน สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ
โอ้โห นี่สมบัติสมบัติจากป่านะครับนี่คือธรรมชาติให้มานะครับ
อยู่ที่สมองว่าเราจะออกแบบ เพราะว่าจริง ๆ แล้วครับ ใช่ฮะ
ใบไผ่นะครับเขามีมานานแล้วเขาก็เกิดอยู่ในป่า
แล้วชาวบ้านก็เอาแบบนี้มาทำแบบอยู่แล้วโอ้โหแบบถือว่าเยี่ยมยอดมากนะฮะ